สวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้โหนี้บรรยากาศในเวทีที่บอกว่าคึกคักมากนะครับ
แตรวงก็มา โอ้โหเพียบเลยนะครับไม่รู้มาเชียร์ใคร กองเชียร์เยอะครับวันนี้ครับ
แต่ไม่ได้มาเชียร์เราสองคนแน่นอนนะครับตรงนี้ก็มีเราสองคนเหมือนเดิมนะครับ
คอยเพิ่มเติมเรื่องของข้อมูลครับเอกชัยผมเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ ครับ
ผมชัยสิทธิ์อาจารย์บี้อมรชัยเพิ่มภูมิครับ

ตาซะหน่อยได้ไม่ได้เอาเดี๋ยวดูนะครับ วี ที อาร์ มา
ฝ่ายแดง มวยแสนเหลี่ยมหมัดอำมหิต
สาดแข้งอัดเข่าพุ่งศอก
เขาคือสแตมทองปอเพชรไข่แก้ว
ปะทะเดือดกับฝ่ายน้ำเงิน นักชกไวไฟ

เขาคือกังวานทองต่อหลักสอง

ฝ่ายแดงสแตมทองปอเพชรไข่แก้ว
ชื่อนรงศักดิ์คำสิมอายุสิบเจ็ดปี
เป็นชาวสมุทรสาครชกมาแล้ว ห้าสิบเก้า ครั้ง
ชนะ สี่สิบห้า แพ้ สิบสี่ ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนนกังวานทองต่อหลักสอง

ส่วนฝ่ายน้ำเงินครับกังวานทองต่อหลักสอง
ชื่อวรากรเขม่นเขตการอายุสิบห้าปี

ชกมาแล้ว เจ็ดสิบ ครั้งชนะ ห้าสิบสอง แพ้ สิบแปด ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังแพ้คะแนนสแตมทองปอเพชรไข่แก้ว

คุณพ่อเลยครับขึ้นมาถอดมงคลให้กับลูกชายเองเลยนะครับ
ขณะที่น้ำเงินมีเทรนเนอร์ประจำค่ายครับ

ถอดมงคลให้กับกังวานทองครับ

คู่นี้ล่าสุดเจอกันมาครับ
วันนั้นฝ่ายน้ำเงินแพ้นะครับ
ครับมวยคู่นี้นะครับรูปลุกรูปร่างดูดิ
เท่ากันเลยครับ

ขณะที่มุมแดงบอกว่าเข้ามาระวังเจอศอก

วันทองต่อหลักสองวันนี้
คุณทรงชัยรัตนสุบันนี่เปิดโอกาสให้
น้ำเงินได้ล้างตาได้รีแมทอีกครั้งหนึ่ง

เหลี่ยมตัวนี่อยู่ที่แดงเลยนะพี่ป่า

ขยับออกมาด้วยความมั่นใจเลยนะครับ

ก่อนการชกไปถามแล้ววันนี้พี่ปะผมมั่นใจมากว่าแก้มือได้
นี่เอาละนี่แข้งซ้ายขยับเลยไหม
เป็นมวยที่ค่ายมวยมาตรฐานอยู่แล้ว
ความเชื่อถือนี่เป็นที่ยอมรับของแฟนมวยทั่วประเทศ

ไฟล์ที่แล้วขยับช้าไงขยับช้านี่เข้าร่องแข้งแดงหมดเลยคราวที่แล้ว
เรียกว่าความเก๋าเกมของฝ่ายแดงนี่ไม่ธรรมดานะครับสแตมทอง

กับยอดมวยไทยรัฐเห็นไหมเน้นที่หมัดเลย

สแตมทองมีศอกนะนี่เหมือนไฟล์ที่แล้วเลยมีหันล่างแบบเนี้ยเนี่ย
ต้องขอบคุณพี่น้องแฟนมวยทั่วประเทศแล้วครับ
มาเร็วจริงเลย ยอดมวยไทยรัฐอยู่ในขณะนี้
โดยโปรโมเตอร์ส่งมาเจอเจอเจอหมัด
เจอหมัดนะครับ เจาะล่างแลกกับหมัดนะครับ
แก้มาแล้วเลยวันนี้น้ำเงิน

หนึ่งสองก็ตัดล่างเลยนะครับ
อย่าร้อนช้านะศึกยอดมวยไทยรัฐร้อนช้าไม่ได้อะแพ้
แฟนมวยทั่วประเทศชื่นชอบกันมากนะ
ป๋าโยท่าพระกีสระบุรีอย่างนี้
หน้าตู้ติดตามดูแล้วเข้าดูแล้วเข้าทำไมพี่ปะ

บอกแล้วว่าดูมวยนะอย่าไม่คืออย่าไปไม่ดูแล้ว

นักมวยนี่ต้องชกให้ละเอียดเลยนะครับศึกยอดมวยไทยรัฐ
พลิกแล้วพลิกอีกเลยตาดูหูฟังครับหน้าตู้

ลักษณะแดงนี่ถ้าวันนี้อาจจะมีตีนซ้ายมาช่วยนี่ไง

นี่กุมารทองอนุวัฒน์กองเชียร์ทั้งสองฝ่ายมาเพียบเลยนะ
ถ้ายกแรกใส่แบบนี้นะตั้งแต่ยกสองไปเอามันแน่นอนแล้วครับ
ถ้าทรงมวยเปิดแบบนี้ น้ำเงินนี่จ้องจะล้างตาล้างอายให้ได้ด้วยวันนี้
แพ้ชนะคุณไปลุ้นปลายเลยครับคุณผู้ชม
กับมวยคู่แรกในวันนี้นี่ลุ้นปลายเลยใคร
แข็งแกร่งใครแข็งแรงใครมั่นคงชนะไปครับ
เฮ้ยลูกถีบแบบนี้มาสองครั้งแล้วนะเนี่ย
ถีบใส่หน้าขานี่มัน โอ้อันตรายมากนะลูกนี้
คือเกมมวยคู่นี้เขามีความมั่นใจทั้งคู่นะ

ฝ่ายแดงนี่ก็มีความตั้งใจมั่นใจว่าต้องชนะอีกทีหนึ่ง

สแตมทองปอเพชรไข่แก้ว
เข้าผีผางไม่ได้นะ
เงินกังวานทองเข้าผีผังต้องระวังด้วยเนี่ย

ครับมวยคู่แรกผ่านมาแล้วยกแรกโอ้โห

แชมป์ทองถีบเข้าขาครับ

คุณชายครับชายชห้าพยักษ์

แล้วก็ณโด่งผลเจริญครับคุณมานะผลทำโชคครับ
ให้เกียรติมาชมมวยที่ไทยรัฐทีอ่า

คงจะเกิดอะไรใหญ่ขึ้นนะในวงการมวยอ้าว
แก่ผู้ชนะน็อกละ หนึ่งหมื่น บาทแก่ผู้ที่ใช้จระเข้ฟาดหางครับ

แต่กางเกงสีแดงวันนี้มาดีมาแปลกเลยนะครับ

ที่แบบนี้ครับแม่ ถ้า ผิดพลาดขึ้นมานี่ขาหักได้เลยนะครับ
เพราะว่ากระดูกนั้นมันฝืนธรรมชาติถีบไปข้างหลังเนี่ย อันตรายเลย มา มาแกร่ง
อย่ายุบอย่าเหี่ยวก็แล้วกันนะครับ นี่ลักษณะคงจะคล้องในแบบนี้เลยเนี่ยตะวัน
กังวานทองจับเลยนะครับคุณเตะมานี่เขากล้าจับเลยนะ
กังวานทองดุดันอยู่แล้วนะ ต้องเปิดเกมไง ครับกับยอดมวยไทยรัฐนะครับ
ติดตามนะครับครบรอบหนึ่งปีความสำเร็จของยอดมวยไทยรัฐนี่ตรงนี้นะ
ยี่สิบสี่กันยายนชิงแชมป์สามคู่เลยนะ ยี่สิบสี่กันยายน มาแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวมาว่ากันเดี๋ยวมาว่ากัน นะครับ ดูครับขยับเปิดเกมต้องเดินตลอดครับ
แข้งซ้ายสาดซ้ายถีบ ว่าเกี่ยวล่างเห็นไหมเหลี่ยมตัวเหลือเกินเลยนะ
วันนี้สแตมทองมานี่ถ้ามาด้วยซ้ายแบบนี้สร้างความลำบากใจให้กังวานทองเลย
อย่างเดียวอะต้องไม่ต้องกลัวนะเบียดเลย นิ่งเฉยไม่ได้ครับ
จับดิมวยมั่นใจจับแล้วเกี่ยวล้มด้วยไง

สำหรับหวานทอง
เลยนะแจ๋วทั้งคู่พี่ป่า

มันอยู่ที่เหลี่ยมแล้วเหลี่ยมนอกกับเหลี่ยมใน

นี่ผมว่า ตีเอาเหลี่ยมเลยลูกนี้

ใช่ แสงทองก็ดูไม่ตื่นเต้นนะ

โอ้โหดักแทงไหม

ดีคนละแบบ สนุกแน่นอน

จนยกสี่ยกห้า

พอสมควรเลยตะวันทองจะว่ายังไงครับ

ถ้าคล้องได้แบบนี้เสียงเฮจะดังเลยกังวานทอง

โดยโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบรรณ

นี้มันต้องดุเดือดเร้าใจตลอดทุกคู่
นี่มีศอกมาด้วยเนี่ย

ทางด้านแตมทองนี่เตะตัด

ทองเสียหลักล้มเลยครับ โอ้นี่
ทองแท้จำนำได้ครับทองทองเทียมเนี่ยจำนำไม่ได้ครับ

ถ้าไม่ติดท่อนแขนแล้ว แม่ อาจจะมี เลือดนะ อืม เป็นเรื่องครับ

อาวุธทั้งทั้งลูกหนักและหลักเหลี่ยมครับ

อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจ น้ำเงินเรื่องเข่าในครับ

เคยแพ้มาวันนี้เดี๋ยวดูเป็นอย่างไรครับ

น้ำเงินนี้ต้องเล่นเกมยาวเลย

แดงนี่ถ้ายุบย่นย่อเมื่อไหร่นี่เข้าร่องเข่านี่เรียบร้อยโดนลากตีแน่นอน
แต่ถ้าไม่หมดนี่น้ำเงินต้องระวังหลงเหลี่ยมด้วยนะครับสแตมทองนี่เขี้ยวใช้ได้เลย
ต้องถึงตัวอย่างเดียวเลยพี่ป่าน้ำเงินกังวานทองนะ ถ้าอยาก ชนะวันนี้ต้อง ลง
ต้องลงทุนอย่างเดียวลงทุนแล้วจะได้ทุนคืนหรือเปล่านะครับคุณผู้ชมต้องลุ้นกันบนเวทีครับเกมของมวยคู่แรกวันนี้
เนี่ยครับน้ำเงินนี่ตีด้วยแรงแต่แดงนี่ตีด้วยเหลี่ยม
เหี่ยวนิดนึงหรือจุ๊บหน่อยนึงไม่ได้เลยไม่ว่าทั้งสองฝ่ายแดงหรือน้ำเงินเนี่ย
ลูกถนัดเลยนะลูกนี้ซ้าย
วันนี้ใช้แข้งซ้ายเป็นประโยชน์เลยนะครับแดง
สแตมทองน้ำเงินนี่ต้องฝ่าแข้งซ้ายเข้าไปแล้วล็อกในแบบนี้อย่างเดียว
เหลือทรงเดียวแล้วน้ำเงินกังวานทอง

บิดไง บิดเหลี่ยมระวังตีนบิดเหลี่ยมระวังตีนไง
ต้านอยู่หรือเปล่าลูกนี้แหละ

ความขยันแล้วนี่ต้องยกให้กับทางด้านกังวานทองนะครับ

นะ มาถึงครึ่งทางแล้วครึ่งทางแล้ว
เน้นทั้งหมัดเอาไปไงตาเป็นไรเป็นอะไร

เอาขยับเจอแข้งซ้าย

ไปโดนอะไรเข้าครับแม่มองไม่ทันเหมือนกัน

ต้องบิดเหลี่ยมตีไงบิดเหลี่ยมตีไปเรื่อย

หมดลูกขยันไม่ได้นะครับแดง
น้ำเงินนี่แรงขึ้นมาแล้วเนี่ยดูท่าทางกังวานทอง
มันลงทุนเยอะจริงมันจะได้ทุนคืนหรือเปล่า
หาเหลี่ยมเห็นไหมมันพลิกนิดเดียวเท่านั้น
ถึงว่ารออะไรรอเหลี่ยมนี่เอง
กังวานทอง เขามีแต่รอเรือรอลิง
รอเหลี่ยมมายังไงตีนซ้ายมาอีกแล้ว
ไม่เป็นไร มวยเหลี่ยม
ถ้าหมดแรงก็มีสิทธิ์หมดเหลี่ยมได้
เป็น ไปได้ไง ต้องลงทุนตลอดพยายามตลอดนะครับ

เข้าเหลืองเข้าเข้าทรงเลยครับหมด
โอ้โหทางด้านสแตมทองนี่เตะซ้าย โดนทางด้าน
กังวานทองครับกระโดดเข้าไปเลยฮะ เตะซ้าย
ครับต่อยหมัด โอ้โหกังวานทองต่อยหมัดเข้าหน้าแต่ไม่หนักเท่าไหร่ครับ ครับ
แตมทองนี่ใช้หลักเหลี่ยมครับ หัก นี่จังหวะเสียบในเอ้ยน่า กลัวนะ
ใช้หลักเหลี่ยมสแตมทองนี่เยอะกว่านะครับ มีลูกหักล้มครับ ครับ อ่า
ส่วนเข่าในนี่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินครับกังวานทองนี่จะตีเข่าได้เห็นครับ
ถ้าดูจังหวะฝีมือดูมุมแดงน่าเก๋ากว่าส่วนสดแรงเนี่ยแล้วก็วงในน่ากลัวก็คือมุมน้ำเงิน ใช่ครับ
ลีลาสวยทรงมวยสวยนี่อยู่ที่สแตมทองแดง

แต่ถ้าดื้อแบบนี้ตื้อแบบนี้นี่มันต้องน้ำเงินเลย
เริ่มที่จะแรงขึ้นมาแล้วกังวานทอง
แต่เชิงอะเชิงนี่อยู่ที่แดงเลยเตะแล้วคาแบบนี้แก้ยากนิดนึงครับ

กังวานทองหาทางเข้าได้หรือยังตีได้หรือยังเนี่ยคำถามพี่ปะ
ว่าเหลือร้ายเหลือเกินเหลือกินเรื่องของเหลี่ยมนะ
นี่ไอ้เจ้าสแตมทอง
แต่ว่าความดื้อของไอ้เจ้ากังวานทองก็ยังไม่ยอมนะ ดื้อยามาก
ลงทุนตลอดอย่ายุบนะ

ต้องเดินให้จิบ ต้องติดในให้ได้เลยนะครับ

แม่ถ้าหากไม่ล้มเริ่มฝืนได้นี่ยุ่งแล้วยุ่งแล้ว
เหลี่ยมนะหมดแรงก็มีสิทธิ์หมดเหลี่ยมนะ
มาแล้วตอนนี้ความขยันของกังวานทอง

แดงไม่ตกใจนี่สแตมทองซ้ายวืด

ต้องลงทุนเดินตลอดเลยต้องขยันด้วย
มาเอาตีไปเรื่อยเลาะไปเรื่อยตีไปเรื่อย

เอาเอาดูถ้านิ่งเฉยนี่เป็นเรื่องนะ

พอหักไม่ได้ ยุ่งเลยเหนื่อยเหมือนกัน

โอ้โห บิดลูกนี้เป็น เรื่องละมือไม่เอา แล้วสิ

อะไรจะเกิดขึ้นกับยอดมวยไทยรัฐครับกับ

ถ้าหมดแดงตีน้ำเงินตีตายเลยอะ

ต่อยขวาเตะขวาเห็นไหมตรงนี้ลูกนี้

เริ่มผิดจังหวะแล้วถึงตัวด้วยดิ

ความขยันของทางด้าน

เริ่มจะแรงขึ้นมาแต่แดงออกอาวุธน้อยไปนิดนึง
วันนี้ยกนี้สแตมทอง

ต้องเด้งต้องเด้งด้วยเข่าซ้าย

ดัง ออกอาวุธน้อยไปนิดนึงครับสแตมทอง

สี่ โอ้นิ่งเลย น้ำเงินแรงมาเลย
สวยงามครับดอกนี้สวยงามยังต้องลุ้นกันต่อนะ

ยังไม่มีปิดเกม เปี้ยงครับหมัด

เอาเจ้าตัวจะเสียหลักอีกนะ
แข้งซ้ายเตะโต้ด้วยซ้ายคืน

นี่ มาได้ลูกขยันนี่เองครับ

ชกน่ารักมากครับยกนี้สแตมทองนี่ออกอาวุธ

เร่งเครื่องเดินเข้าหาปั้ม
ตีเข่าในครับ โอ้โหนี่หัวแข้งขวาเข้าไปต่อยหมัดตามครับ
ทางด้านสแตมทองเตะวืดเลย ครับเข้าปั้มตีเข่าในครับ
โอ้แต่ตัวเองมาเสียหลักล้มไป ครับ อ่า
กลางยกเนี่ยข่าววงในของน้ำเงินเนี่ยมีเสียงเฮดังขึ้น มานะพี่ชัยนะครับ
เออ ฝ่ายแดงนี่ ได้หลักได้เหลี่ยมอย่างเดียว ครับ ครับ
แต่น้ำเงินนี่ขยันออกอาวุธ อ่าวงในดูดีแล้วนะครับน้ำเงิน
อย่าไปแต่งตัวนานนะ เออ ต้องมาดูยก สุดท้ายเนี่ยใครได้
การชูมือรับการชูมือครับ อ้าวเดี๋ยวดูครับแก้เกมมายังไงครับทั้งคู่
ยกสุดท้าย ยกนี่ดูดีขึ้นมาเลยนะครับแดงสแตมทอง
พอยกสี่เจอน้ำเงินติดในบู๊เข้าไปชักทำท่าจะหายใจไม่ทัน

ยกที่ห้านี่ภาษาแถวบ้านบอกสนุกเกอร์มันชิงดำไงพี่ปะ

เหลี่ยมตัวยังดีอยู่ยังมีแรงต้นน้ำ

เฮฮาอีกแล้วบรรดาพี่น้องแฟนมวย ดูยากขึ้นมา

กังวานทองหลักแทง

จะหาเหลี่ยมหัก เกี่ยวพยายามเกี่ยวบ้าง
เอานิ่งรอทีบทำไมจังหวะ
ยังเหลี่ยมเชิงเหลือล้านแข้งเจอซ้ายเม็ดนี้นี่
ซ้ายคืนเลยสวยงาม
ไม่รู้ชี้ไหนไปชี้ไหนแล้วล่ะครับ
เอาต่างคนต่างมั่นใจโอ้ยต้องหนีต้องสับมือชกแล้ว

นี่ในยอดมวยไทยรัฐโดยโปรโมเตอร์ทรงชัยเป็นอย่างนี้แหละนะ

หนึ่งนาทีครึ่งเสียเวลาเปล่าๆถ้าไม่เดิน

ไม่ได้ไม่ได้ต้องออกต้องออก

ต้องออกอาวุธเลย ครับ เอาดู เอา
ปลายใครจะได้นะ อยู่ที่ปลายเนี่ย
แข้งซ้ายเตะพยายามโต้คืน
เอาออกไปออกลีลาออกลีลา
ซ้ายเตะหลุดอีกอ้าวปีเร่งกองรัวเข้าสู่ช่วงท้ายเกม
ต่างคนต่างมั่นใจแล้วสี่สิบห้าวินาทีสุดท้าย
ยังต้องสั่งเดินเลยทีมงานสั่งเดินอย่างเดียว
อย่านิ่งอย่ารอไม่ได้ปีเร่งกองรัวนะช่วงสุดท้าย
ใกล้จบเกมสามสิบวินาที
ไม่เข้าไม่เข้าเดินไม่เดินเดินไม่เดินไม่เข้า
เอาเอาอย่างนี้เป็นเรื่องนะ ดูยากดูเย็น
ตัดล่าง มั่นใจมั่นใจแต่ฝ่ายน้ำเงินจะมั่นใจมากกว่านะ
เอาละครับสแตมทอง ต่างคนต่างมั่นใจเลยอะ
อย่างนี้บางทีบางครั้งก็เสียโอกาสเหมือนกันนะ
ใช่หนึ่งนาทีครึ่งแท้เลยยกสุดท้าย
แม่ว่าในช่วงหนึ่งนาทีนี้ไม่ได้ทำอะไรเลย ซ้ายเตะหลุดหมด
เตะไปหลายซ้ายนะเตะแล้วหลุดหมดเลยอ้าวเข้าเป็นว่าจบเกมอะไรอย่างนี้
จบเกมเลย นะ หมดยกสุดท้ายหมดยกสุดท้าย
แม่ก็ใส่สู้กันมาแบบชนิดเรียกว่าใจหายใจคว่ำแล้วครับ
ก็บอกแล้วว่ายอดมวยไทยรัฐเนี่ยนะอย่าไปดูเกมการชกของมวยอย่าไปต่อเพลินนะ
ไม่ได้หรอก ต้องดูให้ละเอียด ก็พูดตั้งกี่ครั้งแล้ว เออ อ่า
ไอ้เจ้ากีสระบุรีบอยหนองแคไอ้บะบ้านหมออย่างเงี้ยเจออย่างนี้แล้วเป็นเรื่องเลยนะ

น้ำเงินครับ กังวานทองต่อหลักสองแม่ฟิตซ้อมเตรียมตัวมาดี อ่า
วันนี้เอาชนะคะแนนสแตมทองปอเพชรไข่แก้ว
คู่เปิดหัวศึกยอดมวยไทยรัฐในวันนี้นะครับพักกันสักครู่ครับ